มอบทุนการศึกษาให้กับน้องมอบรางวัลให้กับน้อง
ที่จังหวัดขอนแก่นโรงเรียนชุมแพรศึกษา
โอ้โห กรี๊ดกราดเกลียวกราวกันตั้งแต่ผอครูยันนักเรียนเลยค่ะคุณ
เพราะว่าณเดชน์เนี่ยควงแม่แก้วนะคะไปร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติค่ะ
ณเดชน์เขาไปมอบรางวัลให้กับนักเรียนแล้วก็ครู
ที่ชนะการเขียนเรียงความพระคุณของแม่
แล้วก็ยังได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียน
เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้วยนะคะ

ณเดชน์เขามอบให้กับเงินส่วนตัวจำนวนห้าหมื่นบาท
และคุณนิดอรพันธ์วัชรพลเนี่ยก็สมทบทุนการศึกษาให้อีก หนึ่งหมื่น บาท
บอกเลยว่าถ้าดิฉันเป็นนักเรียนโรงเรียนนี้นั้นตายอย่างสงบศพสีชมพูเลยค่ะคุณ